สมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุนะคะ
รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์พุ่งชนสองแม่ลูก
เข็นรถเข็นไปเก็บขวดพลาสติกขาย
ปรากฏว่างานนี้เจ็บสามค่ะ
สองแม่ลูกสองแล้วก็คนขี่บิ๊กไบท์หนึ่งนะคะ

ขวดพลาสติกกระจอนกระจายไปทางนู้นนะคะ

สุดท้ายแล้วตำรวจสภสำรงใต้นะคะ
ลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ

ตรงนี้ก็คือถนนปู่เจ้าสมิงพราย
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

แม่ชื่อว่าจารุณีฝักผ่องอายุสี่สิบสองปีนะคะ

แขนข้างขวาถลอกแล้วก็ข้อมือบวมปูดนะคะ
ส่วนลูกสาวชื่อว่าวีรยาเนียดคดอายุสิบแปดปี
ลูกสาวก็คือมีบาดแผลถลอกเหมือนกัน
ส่วนคนขี่บิ๊กไบท์ชื่อว่าโกศลอำนวยพรอายุยี่สิบสามปีค่ะ
ได้ระบาดเจ็บบริเวณแขนแล้วก็ขานะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคนเจ็บ
ก็คือลูกสาวของคุณแม่ที่ชื่อว่าวีรยานะ
บอกว่าสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
ถ้าฝั่งเธอเองนะเธอบอกว่าเกิดจากคิดผิด

คุณวีรยาบอกว่าคือตนกับแม่เนี่ยกำลังเข็นรถเข็นเนี่ย
ซึ่งข้างในบรรทุกขวดพลาสติกที่เกลือนถนนแบบนี้
กำลังจะข้ามถนนแล้วเห็นแล้วแหละว่าบิ๊กไบท์มาค่อนข้างเร็ว
แล้วเธอเนี่ยเข็นมากลางถนนแล้ว
ก็เลยคิดว่าเออบิ๊กไบท์ทำท่าเหมือนจะจอด
ก็เลยเข็นข้ามถนนจูงแม่ข้ามถนนด้วย
ปรากฏว่าสิ่งที่คิดผิดหมดเลยนะคะ
เพราะบิ๊กไบท์ไม่ได้จอดบิ๊กไบท์ไม่ได้จอด

ก็ต้องเรียกทั้งหมดไปสอบปากคำนะคะแต่ว่าเอาเรื่องรักษาอาการบาดเจ็บให้หายก่อนนะคะก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันแหละค่ะนะคะขับรถขับราระมัดระวังด้วยนะคะ